วันนี้ไลน์เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ พูดคุยค้างกันต่อจาก headline สุดท้าย
นี่แหละเป็นเรื่องของการเมืองนะคะวันนี้แถลงข่าวเยอะจังเลยอะนับไม่ถ้วนเลยนะคะ
แต่ว่าวันนี้มีรายละเอียดทุกแถลงข่าวแน่นอนนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมเองเชื่อว่าน่าจะได้ฟังน่าจะได้ดูกันไปแล้วตั้งแต่ช่วงสาย ค่ะ

บอกว่าประเด็นทางด้านการเมืองตอนนี้ฮอตนะคะ
หลายคนเนี่ยจับตาเพราะว่าต้องยอมรับนะคะ
ว่าประเทศไทยไม่ได้มีรัฐบาลที่มาจากพลเรือน

แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ปกติด้วย
ตอนนี้หลายฝ่ายก็พยายามที่จะชิงไหวชิงพลิบในการจัดตั้งรัฐบาล

เพราะว่าล่าสุดพลังประชารัฐบอกว่าไม่รีบ

วันสุดท้ายก็คือวันที่เก้าพฤษภาคม

แต่ว่าระหว่างรอก็เดินหน้าแล้วนะ
เดินหน้าไปพูดคุยกับแก่นำที่จะเชิญมาจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันนะคะ
ซึ่งวันนี้หลายคนก็หาตัวลุงมิ่งนะ

พักเพื่อไทยเขาก็รวบรวม
แต่ละพักการเมืองเพื่อสนับสนุนพักเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล
รวมแล้วเนี่ยหกพักการเมืองนะคะ
สำหรับวันนี้ที่มาร่วมกันแถลงข่าวแล้วก็ลงนามในศัตยาบัน
เพื่อที่จะหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสชนะคะ
ประกอบด้วยพลตำรวจโทวิโรธเป่าอินหัวหน้าพักเพื่อไทย
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์

คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
นายวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าพรรคประชาชาติ
นายสงครามกิจเลิศภัยโรธหัวหน้าพักเพื่อชาติ
นายนิคมบุญวิเศษหัวหน้าพักพลังปวงชนไทยเนี่ย
คุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ

มีการประกาศจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
คือถ้าเกิดว่าตามที่มีการพูดคุยกันเนี่ยคือรวมหกพรรคการเมืองเนี่ยนะไม่ใช่สิเข้ารวมเสียงของพรรคเศรษฐกิจใหม่ของลุงมิ่งด้วย
บอกว่าพูดคุยไปแล้วและได้รับการยืนยันไปแล้ว เนี่ยค่ะท่านนี้ค่ะที่ยืนยันบอกว่ามีการพูดคุยนะคุณภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกว่าได้มีการต่อสายคุยกับคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณแล้วนะคะยืนยันว่าจะมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยวันนี้เนี่ยบอกแบบนี้คือแสดงว่า
เสียงมาแต่ตัวไม่มาแล้วถามว่าตัวลุงมิ่งไปไหนเดี๋ยวมีคำตอบนะฮะ

นี่แหละค่ะก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แล้วสุดท้ายพักเศรษฐกิจใหม่จะมาร่วมกับพักเพื่อไทยไหม
เอาล่ะแต่ว่าเบื้องต้นให้คุณผู้ชมได้ย้อนกลับไปฟังบรรยากาศ

แล้วก็พักร่วมรัฐบาลเขามีการแถลงข่าวกันก่อนนะคะ
วบรวมเสียงในสภาผู้แทนราษฎรเกินกว่า สองร้อยห้าสิบห้า เสียง ได้ลงสัตยาบันร่วม
จึงขอแสดงเจตนารมณ์ไว้ร่วมกันลงชื่อ พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอิน
หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ

หัวหน้าพรรคพลังประชาพลังปวงชนไทย
วันนี้เนี่ยพวกเราทุกพรรคเนี่ย
เราได้เก็บคะแนนดิบของพวกเราไว้แล้ว
เพื่อป้องกันการที่จะ ถูก บิดเบือน

ครับ ตอนตลาด

เดตนายกรัฐมนตรีอันดับที่
ของพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือคุณหญิงสุดารัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรีเราเห็นว่านายกรัฐมนตรีที่เหมาะสมกับประเทศไทยมากที่สุดในวันนี้คือคุณหญิงสุดารัตน์ เนี่ยค่ะ

คือตอนที่มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
เนี่ยก็มีการตั้งคำถามด้วยนะคะ
คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่ล่ะ
ตอนแรกบอกว่าจะมาร่วมไม่ใช่เหรอบอกว่าจะสนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยใช่ไหม
แต่ว่าคุณมิ่งขวัญไม่ปรากฏตัวนะคะ
ทีนี้คุณชูวิทย์เองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะ
บอกว่าคุณมิ่งขวัญคือไม่มาแสดงว่าไม่มี
นั่นหมายความว่าพักเพื่อไทยอาจจะเหลือแค่สองร้อยสี่สิบเก้าเสียงหรือเปล่า
เพราะว่าสอสอในพักเศรษฐกิจใหม่เขามีหกเสียงใช่ไหม
เนี่ยค่ะวันนี้ปรากฏว่าคุณมิ่งขวัญหายไปไหนคะ
คุณมิ่งขวัญไปปรากฏตัวอยู่ที่กรกตค่ะ
ไปพร้อมกับนายสุภดิษฐ์อากาศเริกผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อ
ช่วงเช้าเดินทางมาที่สำนักงานกรกต.
มาติดตามผลการนับคะแนนการเลือกตั้งสอสอว่า
ในส่วนของพักได้สอสอในระบบปาร์ตี้ลิสต์
หรือว่าบัญชีรายชื่อจำนวนเท่าไหร่

สื่อบางสื่อก็บอกว่าหกที่สื่อบางสื่อก็บอกว่าเจ็ดที่
อันนี้เนี่ยคือคุณมิ่งขวัญบอกว่าต้องทราบให้แน่ชัดก่อนนะคะ
แต่พอไปถามกรกตกรกตบอกว่าเดี๋ยวให้รอ
รอการประกาศผลอย่างเป็นทางการนะคะ
ส่วนคุณสุภดิษฐ์บอกว่าเรื่องของการจับมือจัดตั้งรัฐบาล
หัวหน้าพักเองท่านก็แสดงจุดยืนก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า
ท่านเหมือนเดิมเพียงแต่อยากรอให้การประกาศผลการเลือกตั้ง
อย่างเป็นทางการกรกตออกมาก่อน
แต่ประวัติศาสตร์การเมืองมันก็สอนเรามาเสมอนะคะว่า
ศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ตอนนี้อย่าเพิ่งนับเลยว่าใครไปร่วมกับใคร
เพราะว่าตัวคุณมิ่งขวัญไม่ได้มาแถลงข่าวเนี่ย

ไม่ได้ยินเสียงกับหูตัวเองนะนะ
ส่วนคุณกัญจนาศิลปอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนานะคะ

ขออยู่เงียบอย่างสงบ

เดี๋ยวขอดูพักการเมืองใหญ่ว่าจะเดินหน้าเดินเส้นทางการจัดตั้งรัฐบาลอย่างไร
ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าแหมทุกอย่างมันจะดูเหมือนวุ่นไปนะ
แต่คุณกัญจนาบอกว่าก็ภาวนาแล้วค่ะภาวนาขอให้ทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อย
ไม่ว่าจะฝ่ายไหนจัดตั้งรัฐบาลขอให้ทุกอย่างสงบ
ยืนยันเลยนะคะว่าพักชาติไทยพัฒนายังไม่ได้เลือก
ยังเลือกไม่ได้หรือยังไม่ได้เลือก ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้น